แต่ว่าหยุดยาวนะบางคนบอกว่าไม่ได้ทำอะไรกินหรอก

แบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ถนัด
เพราะว่าไปเที่ยวก็เหมือนได้ไปกินนะคะ
เพราะฉะนั้นจะพาคุณผู้ชมที่นั่งดูตลอดข่าว

ไปกันที่บึงกาลและสุโขทัยนะคะ

ไปที่แรกนี่ไงคุณชนะคุณใบตอง
เราโปรโมทกันมาเป็นปีแล้ว
กับหินเรือดำน้ำ หินสามวาน คุณดูดี
ดีปลาวาน

ออลืมตาให้ดีนะคุณนะ
มันลักษณะที่มองมุมสูงแล้วเนี่ยเหมือนวานพ่อแม่ลูก

เป็นจุดชมวิวยอดนิยมจริงคุณผู้ชม
ตั้งอยู่ในโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศหินสามหวาน
ในเขตพื้นที่ศูนย์จัดการกลุ่มป่าสงวนแห่งชาติที่หนึ่งร้อยห้า
ป่าดงดิบกะลาป่าภูสิงและป่าดงสีชมพู
อยู่ที่บ้านโนนไซทองหมู่แปดตำบลโคกกล่องอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะคะ
พื้นที่ตรงนี้กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่
กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา
คุณขึ้นไปยืนอยู่บนหินสามวานแต่ละลูกนี่นะ
คุณก็จะเห็นภาพมุมสูงเห็นไหมคะ
วิวทิวทัศน์สามร้อยหกสิบองศา
ยิ่งมองแบบจากจุดที่สูงส่งลงมาเนี่ย
จะเห็นเป็นเหมือนวานชัดเจนเลยค่ะ
คุณชิสาแต่ว่าช่วงนี้นะเขามีมาตรการในการดูแลยังไงบ้าง
แน่นอนอยู่แล้วล่ะเรื่องของการตรวจอุณหภูมิร่างกาย
ก่อนที่จะเข้าพื้นที่มีการจัดเตรียมสถานที่ภาษณะ
ให้นักท่องเที่ยวได้อำนวยความสะดวกกัน
กงหน้ากากอะไรนี่ก็มีเตรียมให้ด้วย
พร้อมทั้งเรื่องของการเช็คอินไทยชนะ
สร้างความมั่นใจใครมาเที่ยวตรงนี้บ้างนะ

ใครอยากจะไปเที่ยวก็วางแผนการเดินทางใช่ค่ะส่วนอีกที่หนึ่งนะคะก็คือ
เป็นอีกที่หนึ่งนะที่นักท่องเที่ยวเลือกไปเที่ยว
เพราะที่นี่วิวสวยอากาศเย็นสบาย
มีทะเลหมอกได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก
แล้วก็ยังเป็นบทพิสูจน์ความท้าทายของนักท่องเที่ยว
ใครจะไปเที่ยวชมที่นี่มันต้องร่างกายแข็งแรงด้วยไงอืม
ซึ่งบริเวณยอดดอยเขาหลวงอุทยานแห่งชาติรามคำแหง
อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะคุณผู้ชม
อากาศเย็นถึงยี่สิบองศาเซลเซียส
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปคุณต้องแข็งแรงพอสมควร
เตรียมเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้ดีนะคะ
คืออย่างนี้มีคนเขาเปรียบเทียบค่ะว่า
เขาหลวงสุโขทัยเนี่ยเปรียบเสมือนชายหนุ่ม
ส่วนภูกระดึงเปรียบเสมือนหญิงสาว
เพราะว่าเป็นยอดเขาที่มีระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันสองร้อย เมตรเลยนะ
จุดนี้ประกอบไปด้วยสี่ยอดเขาสำคัญด้วยกันนะคะ
คือยอดเขาเจดียอดเขานารายยอดเขานารายเนี่ยเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น
ส่วนใครจะไปยอดเขาภูกาและยอดเขาแม่ย่าจะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตก ค่ะ
ห่างจากเชิงเขาถึงยอดประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร ระยะทางที่เราจะไปชมเนี่ยนะ ค่ะ
ส่วนความลาดชันที่เราจะเดินขึ้นไปเนี่ยชันถึงสี่สิบห้าองศา
พูดมาขนาดนี้นะถามคำเดียวกว่าจะถึงยอดกว่าจะถึงจุดที่ได้ไปชมวิวตรงนี้นานไหมเนี่ย
ใช้เวลานานไหม สามชั่วโมง

ชั่วโมงเอาแบบเฉลี่ยมาตรฐานคนแข็งแรง
แต่ถ้าเกิดใครเดินไปชมวิวไปอาจจะนานกว่านั้น

เป็นไปได้แต่ถ้าหากว่าคุณขึ้นไปถึงจุดชมวิวแล้วคุณจะต้องแบบภูมิใจหายเหนื่อยแน่นอน
บ๊ายบายตอนขึ้นไปชมวิวแล้วบ๊ายบายใช่ไหม

ถูกต้องก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่นำมาแนะนำกันในช่วงนี้นะคุณผู้ชม
ว่าใครจะวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวก็ฟิตร่างกายรอให้พร้อมกันไว้เลยนะคะ